ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะเริ่มต้นความคืบหน้าเหตุระทึกที่เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายโมง
เมื่อวานนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางกรุงเทพมหานครย่านรามคำแหงนะคะ
เป็นเหตุการณ์อาคารร้างค่ะคุณผู้ชมพังถล่มลงมานะ
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานเนี่ยตามรายงานข่าวแล้วก็ที่ฉันตามทวิตเตอร์นะคะ
หนีตายกันอลละหมานเลยเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนด้วยกันเนี่ยนะคุณผู้ชม
เมื่อวานมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเลือดอาบแก้มนองหน้าเลยนะคะแล้วก็
คนที่อยู่ในระแวกนั้นก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
คือเดิมทีเดียวคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องของแรงสั่นสะเทือน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้น
จะเห็นดิฉันเพิ่งไปมาประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ปากซอยรามคำแหงห้าสิบเอ็ดทับสอง
คือบริเวณนั้นมีการก่อสร้างถนนอยู่นะคะ
คาดว่าคือมีการเจาะถนนเพื่อก่อสร้าง
ทีนี้มันก็เลยทำให้มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้น
สั่นสะเทือนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมไปทำให้อาคารร้าง
ซึ่งมันก็ลักษณะก็โซมอยู่แล้วซุดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เกิดพังถล่มลงมาแต่เอาล่ะสาเหตุจริงเนี่ยเกิดจากอะไรวัดกันแน่นะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมวิศวกรนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบช่วงบ่ายวันนี้เองค่ะ
สภาวิศวกรพร้อมด้วยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือวสทแล้วก็ฝ่ายโยธาของกรุงเทพมหานครนะคะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปหาสาเหตุเอาให้ชัวร์ว่าสาเหตุจริงมันเกิดอะไรขึ้นแน่
ถ้าเกิดว่าใครไประแวกนั้นจะเห็นนะคะว่าไม่ใช่ตึกที่ถล่มเพียงตึกเดียวนะคะ
ที่เป็นอาคารร้างระแวกนั้นเนี่ยมีอาคารร้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้เนี่ยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเขาก็กลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเกิดลักษณะนี้ซ้ำอีกหรือเปล่าเพราะ
เพราะแถวนั้นมีการซ่อมแซมถนนอยู่ถูกไหมคะ
เขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
โดยเฉพาะไปดูหน่อยซิว่าหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกต
เรื่องของแผนการลื้อถอนเป็นไปตามแผนหรือเปล่า

สองที่มีการตั้งข้อสังเกตกันก็คือเรื่องของตัววิศวกรที่คุมงานรื้อถอนเนี่ยนะคะ

เชี่ยวชาญแล้วเชี่ยวชาญเพียงพอในการควบคุมการลื้อถอนอาคาร
ที่มีอายุเก่าแก่ถึงสี่สิบปีหรือไม่
คือเรื่องนี้เปิดเผยโดยสัตราจารย์อมรพิมารมาศ
เลขาธิการสภาวิศวกรนะคะบอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบสองเรื่องนี้
แล้วต้องเรียกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาให้ข้อมูล
คาดว่าระยะเวลาในการที่จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริง
คุณผู้ชมน่าจะใช้เวลาไม่เกินสามเดือน
หากพบข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวบุคคล
จะมีโทษสูงสุดในการคือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมนะ
คุณผู้ชมฟังเสียงศาสตราจารย์อมรพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
จำได้ก็เคยเคยเกิดอาคารถล่ม เนื่องจากการรื้อถอน

นะในตอนนั้นเนี่ยสภาวิศวกรเราก็ได้มีการเรียกตัววิศวกรเข้ามา
เขาเรียกว่า ดำเนินการทางจรรยาบรรณ ว่า
ก็เป็นแต่เพียงตั้งข้อสงสัยว่า
ได้มีการดำเนินการในการลื้อถอนตามหลักวิศวกรรม

เพราะว่าในการรื้อถอนเนี่ยนะครับมันต้องมีการ
ออกแบบว่าเราจะลื้อ ชิ้นส่วนไหนก่อน

ถ้าเราลื้อผิดลำดับเนี่ย เช่นไปลื้อเสา

กระบวนการการลื้อถอนก็ต้องมีลำดับมีแบบแผน
ไม่ใช่ว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็ได้
คือตามกระบวนการของวิศวกร

ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เป็นพื้นที่ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

จุดนี้รอฟมขอเวรคืนพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อใช้ในการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า
มหาวิทยาลัยรามคำแหง
และเมื่อสักประมาณธันวาคมที่ผ่านมา

เข้าไปว่าจ้างเอกชนให้มาลื้อถอน
เพื่อที่จะทำรถไฟฟ้าสถานีมหาวิทยาลัยรามคำแหง

ทีนี้สองเรื่องหลักเลยที่ต้องไปตรวจสอบ
ก็คือตัววิศวกรคุณเองมีความเชี่ยวชาญเพียงพอไหม
มากน้อยแค่ไหนประเด็นที่สองคือวิศวกรมีการวางแผน
ตามขั้นตอนตามหลักเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาร่วมๆก็สามเดือนเดี๋ยว
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรารายงานกันต่อนะคะ
ก็เป็นห่วงเพิ่มเติมที่บอกว่าอาคารแถวนั้นมีอาคารร้างเยอะเหมือนกัน